สมาคมเองก็ยังไม่ยืนยันเรื่องของการถอนตัวนะครับโดยจะให้อากิระนิชิโนะเป็นคนตัดสินใจ
แต่เบื้องต้นจากการประเมินของทีมแพทย์ซัปโปโรบอกสองสัปดาห์นะครับเรื่องการพักของชนาธิป
คือเจเจ็บแล้วก็เดินออกไปโดยที่สุดท้ายไม่ได้ลงแข่งขันให้กับทีมนะครับ
แล้วตอนนี้นะครับก็ดูแล้วเนี่ยจากที่ประเมินมาบอกแล้วครับว่าอาการเนี่ยอยู่ที่ระดับหนึ่งครับ
ต้องพัก ราวสองอาทิตย์นะครับถึงจะหายสนิท
ซึ่งระยะเวลาที่แพทย์ประเมินชนะทิพย์เนี่ยไม่น่าจะฟิตกลับมานะครับ
ลงแข่งในเกมอุ่นเครื่องกับคองโกวันที่สิบตุลาคม
แล้วก็อาจจะต้องถอนตัวแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย
เดี๋ยวนิชิโนจะเป็นคนตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าจะให้เดินทางมาหรือไม่นะครับซึ่งจริงเนี่ย
ก็ถ้าเกิดเดินทางมาเนี่ยต้องมาถึงเมื่อวานหรือว่าวันนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้จะเป็นคิวของธีรทรเดินทางมาครับ
ซึ่งกำลังทำผลงานได้ดีครับแล้วก็มีโอกาสลุ้นแชมป์ซะด้วย
ธีรทรก็ยังออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนเดิมนะครับ
จังหวะบุกนาทีสามสิบครับ
แล้วธีรทรมีโอกาสลักไก่ครับยิงฟรีคิกนาที
เจ็ดสิบสี่ หลอกยิงเสาแรกติดเซฟครับ

จับบอลแล้วก็ได้จังหวะยิงครับ
เหมือนโดนขวางนิดนึงครับประตูเนี่ยมองเห็นไม่ถนัด

ส่วนธีรทรนั้นจะกลับถึงไทยวันนี้
ก่อนจะเข้าแคมป์รายงานตัวกับทีมชาติวันพรุ่งนี้ครับ

แข่งขันหนึ่งทุ่มนะครับแล้วก็
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายท่อสด

นาทีสามสิบนาทีแล้วก็ชมสดออนไลน์ได้

จากนั้นสิบห้าตุลาคมนะครับ

เตะกันที่สนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ

ก็เริ่มวิเคราะห์เกมมันก่อน สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีเหมือนกัน
แล้วก็ชมสดออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน True ไอ ดี ครับ
และวันนี้นัดสุดท้ายของฟุตซอลไทยลีกก็
ถือว่าจะแข่งครบทุกคู่แล้วก็ปิดระดูการอย่างเป็นทางการครับ
เตะ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดครับ
ไปดูเกมนะครับนัดฉลองแชมป์ของการท่าเรือกันหน่อยครับ
เจอกับธรรมศาสตร์ยังบลัดแล้วก็มีถ่ายทอดทางแอปพลิเคชัน
ราชนาวีเจอกับสุราธานีบางกอกซิตี้พบกับกรมทางหลวง
แล้วก็ชมบุรีจะพบกับนนทบุรีครับ
ส่วนสองคู่ที่ไม่มีการถ่ายทอดนะครับก็คือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบกับห้องเย็นท่าข้าม
และมเกษมบัณฑิตจะพบกับศรีสะเกษครับ
ไปดูฟุตบอลเยาวชนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปี
ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยโค้กครับนะครับ
ในรอบคันเลือกกลุ่มสามส่วนภาคตะวันตกครับ
ที่จังหวัดกาญจนบุรีรอบรองชนะเลิศครับ
สัมชัญยูเนเต็ดเอาชนะอายุทยายูเนเต็ด สามศูนย์ ครับ
ได้ประตูจากวัชรกรบุญยยุคช่วงทดเจ็บครึ่งแรก

รวมถึงภัยเลาะส่งฤทธิ์ครับนาทีที่
สิบเก้า อสัมชัญยูเนเต็ดจะเข้าไปชิงกับทางเมืองกาญยูเนเต็ดครับ
เจ้าภาพที่เอาชนะจุดโทษสุพรรณบุรี สี่
หลังจากเสมอในเวลาหนึ่งหนึ่งโดยรอบชิงจะแข่งขันวันนี้